มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นช่างศักดิ์นะฮะ
ก็ไป แ ทงเขาจนเสียชีวิตเหมือนกัน โอ้ โห
ก็มาพูดประมาณว่าเนี่ยลูกในท้องเนี่ยไม่ใช่ลูกเธอหรอกนะ นี่ฮะโมโหก็เลย

ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คคนนึงเนี่ย
ได้โพสต์ภาพเอาไว้บอกให้มามอบตัวตอนนี้จับได้แล้วนะฮะค่ะ
คือตอนหลบหนีไปเนี่ยไปบอกเพื่อนบ้านบอกว่าเนี่ยแทงแล้วนะแทงเขาแล้ว
เลือดอาบอยู่ในบ้านเนี่ยไปดูหน่อยแล้วตัวเองก็หลบหนีไปนะครับ
เขาก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กบอกให้มามอบตัวนะ
เพราะว่าแทงผู้หญิงแบบนี้เนี่ยจนเขาเสียชีวิตเนี่ย
เขาไม่เรียกว่านักเลงหรอกนะถ้าเป็นลูกผู้ชายต้องมามอบตัวนะครับ
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตนะครับ

ส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาทำงานในร้านเสริมสวยนะครับ
โพสต์ข้อความไว้เมื่อวันก่อนนะครับบอกว่าสิ่งที่แรกมันต้องคุ้มค่าถึงราคามันจะแพง
ให้มันคุ้มกับกรรมที่ก่ออะไรประมาณอย่างนี้นะครับคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่ร้านเสริมสวยที่เกิดเหตุนะครับ ตรงนี้ครับตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ
ก็มีเรื่องของกล้องวงจรปิดนะฮะที่ร้านเนี่ยที่เป็นหลักฐานนะครับแต่ทางร้านตอนนี้ยังถูกปิดเอาไว้
กันพื้นที่เอาไว้นะครับหลังจากเกิดเหตุหญิงสาวในร้านถูกแทงเสียชีวิตเพื่อนบ้านที่ไปช่วยเหลือ
บอกว่าหลังเกิดเหตุที่ก่อเหตุแล้วนะคนร้ายก็คือแฟนของผู้ตายที่ชื่อในตองเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มาบอกเธอว่าให้ไปช่วยนิวหน่อยนะเพราะว่าแทงไปแล้ว ก็ไปถึงก็เห็นนิวเนี่ย
ถูกแทงเลือดอาบเต็มหลังคนแทงก็คือในตองนั่นแหละแล้วที่สลดใจมากก็คือในตองเนี่ย
มาเรียกให้คนช่วยแล้วขี่รถหนีไปอย่างเย็นชา ทำไมตัวเองไม่ช่วยนะครับ ค่ะ
เดี๋ยวฟังนะฮะสำหรับคนที่เข้าไปช่วยในตอนแรกนะฮะ
ไปแล้วเพราะว่ามาบอกที่ร้านเสร็จก็ไปเลยมาบอกให้ไปช่วยนิวแล้วก็ขับรถมุ่งหน้าไปเลย
ตอนแรกที่ตกใจคือตกใจสภาพนิวที่มาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้
หน้าก็คือเต็มไปด้วยเลือดแล้วเสื้อทั้งตัวคือเปื้อนเลือดไปหมดเลยอะค่ะ
แล้วก็นั่งลงแล้วบอกว่าหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกก็บอกว่าให้สู้หน่อยให้สู้หน่อย
ก็แบบตกใจตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
เราได้คุยกับนายพันลบเพื่อนสนิทของผู้ตายนะครับ
บอกว่าหลังจากผู้ตายก็คือนิวนะฮะหญิงสาวที่ถูกแทงเสียชีวิตเนี่ย
หลังถูกแทงเนี่ยนิวยังโทรมาหาเขาขอความช่วยเหลือนะครับ
แต่พอเขาไปถึงก็ไม่ทันแล้วนะฮะนิวเสียชีวิตแล้ว
สาเหตุเชื่อว่ามีสองประเด็นประเด็นแรกคือตองเนี่ยหึงหวงนะ
หึงหวงนี่แหละคนที่เราคุยด้วยก็คือพันลบกับนิวนะครับ
แต่ความจริงเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน ทุกครั้งที่ทะเลาะกันก็จะต้องถูกลากเข้าไปมีส่วนตลอด
ประเด็นที่สองก็คือเรื่องพระ ซึ่งนายพันลบเนี่ยบอกไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไร
แต่ว่าในตองเนี่ยต้องการมากแล้วชอบมาขอพระองค์เนี้ยจากนิวหลายครั้งนะฮะ
การเกิดเหตุในครั้งนี้ก็ยังอ้างว่าจะเข้ามาเอาพระ
แล้วรอจังหวะไม่มีคนในร้านเสริมสวยใช้มีดจ้วงแทงนิวสิบกว่าแผลนะครับ
ซึ่งเชื่อว่าเป็นการตั้งใจเป็นการจงใจไม่ใช่บันดาลโทสะอย่างแน่นอนนะฮะ พระองค์เดียวกับชีวิตสองคนมันแลกกันได้ไงอะ พระมันรา
ผมรู้หมดรู้มากกว่าพ่อแม่เขาอีกเรื่องท้องพ่อแม่เขาก็ไม่รู้ผมรู้
แต่ผมก็มันบอกผมว่าอย่าบอกใครอิทธิพลมากแค่ไหน
ผมอยากรู้ว่ากฎหมายบ้านเรามันทำอะไรได้มั่งกับอิทธิพล
เพราะมันอิทธิพล ตำรวจยังบอกว่ามันมันมีแบ็ค
คือนายพันลบเนี่ยบอกกับเราว่านิวเนี่ยเขาตั้งแต่คบกับนายตองผู้ต้องหาเนี่ย
ก็ทะเลาะกันบ่อยมีปากเสียงกันบ่อยถูกทำร้ายบ่อยจนแยกตัวแล้ว
อยากจะแยกตัวออกห่างแล้วแต่ช่วงที่จะแยกกันเนี่ยก็ตั้งท้องพอดี รู้ว่าท้
ตั้งท้องพอดีนะครับเราถามไปยังญาติของน้องนิวที่เสียชีวิตนะครับ
ญาติญาติบอกว่ายังไม่ขอพูดอะไรมากนะครับส่วนความคืบหน้าทางคดี
เมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมานี่ฮะน้องนิวผู้เสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานแล้วในตองเนี่ยหนีไป
เมื่อตีสี่ที่ผ่านมาในตองไปมอบตัวแล้วนะฮะที่สพเมืองตรังนะครับ
เจ้าของพื้นที่นะครับตำรวจจากการเค้นปากเค้นสอบปากคำอย่างหนักนะครับ
ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยบอกว่าอ้างว่านะ อ้างว่าก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกับ อ้างอะ
ผู้ตายที่เป็นแฟนสาวที่ท้องเดือนหนึ่งนะครับแล้วผู้ตายเนี่ยบอกว่าเนี่ยลูกในท้องเนี่ยไม่ใช่ลูกเธอนะ
บอกให้มาช่วยส่วนตัวเองก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป